เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมเรียกร้องกันมาเยอะมากเลย

ตอนนี้คนแห่แหนไปกันเนืองแน่นเลยนะคะ
วัดไผ่แขกสุพรรณบุรีจ้า
ไปที่นี่ต้องไปทำอะไรคะคุณชนะ
ไปงมอ่างน้ำมนต์
ไปงมอ่างน้ำมนต์ค่ะนี่ค่ะ
ชาวบ้านเขาพากันมาส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนี่แหละค่ะ
หลายคนก็ชี้พูดคุยกันไปต่างนานา
เห็นอันนั้นอันนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมีเลขอะไรบ้างไหนมาดูซิ
บางคนก็บอกนี่ไงเห็นไหมมีหกสองสี่ด้วย
บางคนเขาบอกว่าไม่ใช่นี่มันหกสี่
แต่อีกคนเขาบอกว่ามันคือแปดสองศูนย์นะ
แต่ฉันว่ามันคือสี่หนึ่งสามอะ

แล้วแต่ละกันคุณผู้ชมอันนี้ชาวบ้านเขาคุยกันมา
ดิฉันก็แอบไปฟังมาตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
ตาใครตามันแต่เลขที่บอกก็ถ่ายภาพเก็บไว้แล้วกัน

ที่นี่คือสุพรรณบุรีที่